เมื่อสักครู่นี้ได้อัปเดตยอดบริจาคผ่านทางบัญชีของพี่บินบรรลือฤทธิ์
ก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ยอดยังพุ่งอยู่เรื่อยๆค่ะ
ทีนี้มาดูฝากฝั่งของรัฐบาลบ้าง
คือทางด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้

เรื่องแรกก็คือเป็นภารกิจที่มหาดไทยต้องดูแลรับผิดชอบโดยตรง
กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือข้อวิพากษ์วิจารณ์
เกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลในการไปช่วยเหลือพี่น้อง

วันนี้นอกจากบิ๊กป๊อกพี่คนกลางออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
บิ๊กป้อมพี่คนโตก็ออกมาพูดเหมือนกัน บิ๊ก ตู่ก็ออกมาพูดเหมือนกัน อ่าสามบิ๊กเนี่ยออกมาพูดหมดเลย ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวให้ฟังใช่ แล้วบิ๊กตู่ไม่ได้พูดอย่างเดียว
ควักกระเป๋าด้วย อะว่ากันไปฮะเอาบิ๊กป๊อกก่อนครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วม
ในพื้นที่ภาคอีสานบอกว่าตอนนี้
ยังมีพื้นที่ที่เจอกับปัญหาน้ำท่วมหนักอยู่สี่จังหวัด
คืออุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรรวมถึงร้อยเอ็ด
โดยเฉพาะจังหวัดอุบลรัชธานีเนี่ย
มีชาวบ้านกว่า สองหมื่น คนที่ต้องออกมาอยู่ในศูนย์พักพิง
ส่วนสถานการณ์น้ำในพื้นที่ขณะนี้
ก็เริ่มลดลงต่อเนื่อง
ถ้าเกิดไม่มีฝนตกลงมาเติมไม่มีฝนตกลงมาซ้ำเนี่ย
ภายในปลายเดือนนี้น้ำน่าจะลดลงหมด
พื้นที่ที่น้ำลดเนี่ยนะคะก็มีการระดมจิตอาสา

แล้วก็วางเครื่องสูบน้ำรวมถึงวางแนวกระสอบทราย
เพื่อกันพื้นที่ไม่ให้น้ำมันกลับมาท่วมอีกนะคะ
ส่วนที่ตรงกับงานมหาดไทยเป๊ะ
ก็คือการกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
รวมถึงข้าราชการในพื้นที่และก็งานท้องถิ่นด้วย
บอกว่าตอนนี้ได้สั่งผู้ว่าให้ไปขอ
บอกว่าขอให้ผู้ว่าปรับแผนให้ดี
เพื่อให้ทุกคนได้รับการดูแลทั่วถึง
เราไม่ต้องมาแก้ตัวกันแล้ว
หากมีคนที่เล็ดลอดที่เขาไม่ได้รับการดูแล
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินสุขงสุขา
มันมีปัญหาก็ต้องยอมรับแต่ก็ต้องพยายามที่จะทำงานต่อไป

ไม่ต้องไปแก้ตัวให้เสียเวลาทำงานต่อไป
ฟังเสียงของบิ๊กป๊อกกันนะครับ เพราะคนเดือดร้อนอยู่ยังไงเขาก็ โลเหินจากบ้านช่องมาบ้านช่อง
ของเสียหายเขาก็มีความอัดอั้นบ้างนะเราเป็นข้าราชการก็ต้องต้องดูแลเขานั่นแหละ จะไปบ่นว่าเขาอะไรไม่ได้ นะมีหน้าที่ที่จะดูแลเขาก็ต้องทำมันขาดตกบกพร่องก็ขอโทษเขาไป ไปดูแลไม่ไม่ต้องไปแก้ตัว
น่าจะดีที่สุด นี่แหละครับงานด้านมหาดไทยก็ว่ากันไปนะฮะ ใช่ค่ะนักข่าวก็ถามนะ
บอกว่าภาครัฐพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแค่ไหน
แต่มันยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำงานล่าช้า

การมีคนอื่นเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่มาก
อำนวยความสะดวกให้เข้าไปช่วยเหลือประชาชน
ทุกภาคส่วนช่วยกันเต็มที่

ใช่แล้วก็พูดถึงประเด็นของนายกรัฐมนตรีด้วย
บอกว่าผมรู้ว่านายกก็อยากลงพื้นที่
แต่ว่าที่ผ่านมามีคนมาบอกว่า
ถ้านายกไปก็จะต้องมีรถมีเรือมารับ

แต่ก็ยืนยันว่าถ้าไปเนี่ยคือไปทำงาน
และผมคิดว่าถ้านายกมีเวลา

ตารางคาดว่าท่านนายกจะมีเวลาว่างแค่วันเดียว

เพราะว่าเดี๋ยวท่านนายกจะต้องเดินทาง

ไปประชุมร่วมกับสหประชาชาติ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้

พรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีเข้าสภา
ไปชี้แจงเรื่องของปมถวายสัตว์
วันที่สิบเก้าก็ปิดสภาใช่ไหม

คือน่าจะวันที่ สิบเก้า กันยายนวันเดียว

ผมก็ไม่ทราบว่านายกจะมีงานอะไรอื่นหรือเปล่า

นายกท่านขยันอยู่แล้วเป็นลูกอีสานไม่ต้องห่วง แต่ต้องฟังคำแนะนำของทีมที่ปรึกษาด้วย ว่าควรจะไปที่ไหน ค่ะ อันนี้บิ๊กป๊อกให้สัมภาษณ์นะครับ มา ดูบิ๊กป้อมบ้างนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก
แล้วก็อีกฐานะหนึ่งก็คือประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชาบรัฐ
กล่าวถึงกรณีที่ประชาชนไม่พอใจในการลงพื้นที่ช่วยเหลือของรัฐบาล
โดยบอกว่าทุกฝ่ายรวมทั้งทหารก็ลงไปช่วยเหลือกว่า สี่พัน นาย
มันไม่มีภาพเพราะไม่มีคนถ่ายภาพมา
ไม่มีการยืนยันว่าความช่วยเหลือมันเกิดขึ้น
แต่จริงแล้วพวกเราทำทุกวันแต่ไม่เคยเป็นข่าว
ทำงานให้ประชาชนไม่ใช่ว่าไม่ทำเขาทำทุกอย่าง
ในส่วนของปพก็ลงไปนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพูดในฐานะของประธานยุทธศาสตร์
พรรคพลังประชารัฐแล้วก็ต้องดูแลพักร่วมรัฐบาลด้วยใช่ไหม
พูดถึงการจัดงานเลี้ยงพักร่วมรัฐบาล
หลังปิดสมัยประชุมสภาสามัญประจำปีในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้
บอกว่าก็เลื่อนงานดังกล่าวออกไปแล้ว
และสั่งการให้สอสอของพักพลังประชารัฐ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนก่อนอย่างเต็มที่
ก็ได้กำชับไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
เรามาดูเรื่องของวันนี้บ้างฮะ
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ

จัดรายการพิเศษร่วมใจพี่น้องไทยช่วยภัยน้ำท่วม
เพื่อเปิดรับบริจาคจากประชาชนสมทบเข้ากองทุน
เงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายยกรัฐมนตรี

ขอเลขบัญชีหน่อยเผื่อคุณผู้ชมท่านไหน
จะร่วมบริจาคเงินสมทบเข้าไป
ก็สามารถสมทบในบัญชีนี้ได้นะครับ
บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาธรรมเนียบรัฐบาล

สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้
ถามว่าต้องรอรายการก่อนไหมตอนทุ่มครึ่ง

ส่วนสิ่งของบริจาคได้ที่ปพนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมถามว่าแล้วบัญชีพี่บินล่ะ

เพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะแห่ไปบริจาคในบัญชีพี่บินหมด
คือต้องบอกว่าบัญชีนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวคืนนี้
นายกจะชวนคอรมอลไปรับโทรศัพท์ด้วย
แต่ว่าเมื่อเช้าก่อนประชุม
นายกเนี่ยควักกระเป๋าควักเงินส่วนตัวหนึ่งแสนบาท
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ว
แล้วนายกก็บอกด้วยนะบอกว่าเงินที่รับบริจาคมา

คือเอาเงินส่วนตรงนี้ไปใช้ช่วยเหลือประชาชน
ที่ตอนนี้งบภาครัฐยังเบิกจ่ายไม่ได้
แล้วมันมีหลักเกณฑ์ต่างระบุเอาไว้
นายกก็บอกว่าไม่ใช่ว่าได้เงินบริจาคมา
แล้วจะเอาไปให้หมดภายในครั้งเดียว
คือจริงกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสารภัย
ของสำนักนายกมีเงินอยู่แล้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
แต่ว่าเงินที่จะได้รับบริจาคในรายการคืนนี้
จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเรียกว่าเป็นเงินส่วนเพิ่ม
เงินส่วนเพิ่มเอาไปช่วยประชาชนได้ทันท่วงที
แต่เงินที่มีอยู่คนก็ถามทำไมไม่ควักกองทุนไปช่วยล่ะ
นายกก็บอกว่ามันต้องมีกฎมีระเบียบ
มีกติกาอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมบริจาคได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะ

เดี๋ยวคนบอกว่าเดี๋ยวยอดมันน้อยกว่าของพี่บิน
ค่ะแต่แหมของพี่บินเขาเปิดรับบริจาคก่อนไง
ตั้งแต่วันเสาร์บ่ายสามโมงที่ผ่านมา

ก็ยังมีพักทางพักฝ่ายค้านก็คือพักเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
นำโดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แล้วก็สสอุบลราชธานีเนี่ย

คราวนี้ก็มาลงพื้นที่จุดวิกฤตเลยคืออุบลนะฮะ
ก็มอบถุงยางชีพให้กับประชาชนด้วย